คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่นี่ค่ะคุณพ่อป้ายแดงบีมกวีค่ะ
คลอดแล้วนะคะสำหรับทายาทตัวน้อยเป็นฝาแฝดนะคะ
ลูกชายนะคลอดมาเนี่ยน้ำหนัก สองจุดเจ็ด กิโลทั้งคู่เลย
สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีทั้งคุณแม่และคุณลูกนะคะ
แต่ตอนนี้คุณยังตกลงเรื่องชื่อกันไม่ได้ยังเถียงกันอยู่นะ
ใจรอกันหน่อยเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ขอเวลา สองถึงสาม วัน
แถลงข่าวอย่างเป็นทางการแน่นอนนะคะ
ที่ก็ได้ลูกแฝดชายทั้งคู่แต่น้องเนี่ยนำหน้าไปก่อนแล้ว
ส่วนคนพี่เนี่ยตามมาเมื่อวานนี้เองนะคะบันเทิง
รัฐก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
หลายคนแอบแซวว่าอุ้ยผิวเนี่ยได้พ่อได้แม่
นะขาวออร่ามาเชียวทั้งคู่เลย
งานหนักหน่อยละกันนะคะช่วงนี้พี่บีมค่ะส่งกำลังใจให้
ไหนจะขึ้นคอนเสิร์ตไหนจะเลี้ยงลูกแฝดอีกนะจ๊ะ
มันนี่มันต้องปั๊มเพราะว่าลูกเนี่ยมีต้องสองคนนะ
คูณสองนะพี่สู้ๆนะคะ